มาในรูปของช่างซ่อมตู้เย็นฮะ ค่ะ
มายังไงช่างซ่อมตู้เย็นนี่ให้ดูก่อน
รู้จักยางขอบประตูตู้เย็นนะ

เก่าเนี่ยหลักห้าปีหลักหกปีมันจะมีปัญหา
คือปิดประตูปิ๊บแล้วมันเหมือนกักความเย็นไม่ได้
มันจะมีรูอยู่เหมือนกับมันปิดไม่สนิท

อย่างนี้เนี่ยแช่อะไรก็เปลืองไฟ

ดังนั้นก็เลยแจ้งตอนแรกไม่ได้แจ้งเลยนะ

ปล่อยตู้เย็นไว้อย่างนี้พี่ลูกปลากฤษวงศ์
มองแล้วดูเศร้าสวยเซ็ง

เพราะอยู่ดีมีลูกนึงเนี่ยเขามาซื้อน้ำ

เห็นพี่พี่ลูกพาตู้แช่พี่เนี่ยเหมือนมันพังแล้วนะ

มันพังตรงไอ้ตัวหอบยางประตูตู้เย็น

ลูกค้ามาเดี๋ยวสองเปลืองไฟผม
เป็นช่างคนร้ายเนี่ยผมเป็นช่างซ่อมตู้เย็น

ไม่เกินหลักร้อย หรือเอาให้เต็มที่หลักพันเพราะตู้เย็นพี่เป็นตู้ใหญ่ เอาก็ไม่แพงค่ะ
พันฮะซ่อมมาซ่อมไปอย่างที่บอกไว้เศร้าซวยเซ็งคูณแบบหลักแบบสิบเท่าจากเดิมฮะจากบอกหลักร้อยหลักพันกลายเป็นหลักเกือบหมื่น
ซ่อมไปซ่อมไปซ่อมมานะครับมีจ่ายเงินสดและโอนเงินแถมไปอีกต่างหาก
บวกอีก สองพันสี่ร้อย สี่ร้อย บาท จากนั้นมาก็เพ่นไปเลยฮะ โอ้โห
ตอนแรกพี่ลูกปลาบอกน่าจะไม่ให้แล้ว
อีกฝั่งสามีเนี่ยตอนนั้นไม่ได้อยู่ในร้าน
หากไม่หากหือกับมันกลัวมันกระซวกไส้ไหล
ดังนั้นจึงจำใจต้องยอมให้ไปเกือบหมื่นบาทฟังพี่ลูกปลา
ซ่อมแล้วดีพี่ก็จะโกรธน้อยกว่านี้
ซ่อมแล้วไม่ใช้คำอยากจะขยี้หน้ามัน
เพราะอันเก่าดีกว่าเอาอันใหม่คือตู้เย็นพี่แกเป็นตู้แช่ขนาดใหญ่
เดิมทียางสีดำอันนั้นใหญ่โตดีแล้ว
มันดันเอายางตู้เย็นแบบตู้เล็ก

แล้วดันเป็นยางเก่าอีกต่างหากนี่เจ็บปวดมากนะฮะ
แต่ตอนที่คนร้ายมาเนี่ยเขาอ้างว่าเขามาจากร้านดังของจังหวัดเพชรชบูรณ์
และทางร้านไม่เคยส่งลงไปทำแบบนี้กับใคร
หากดำเนินคดีก็ดำเนินคดีได้เลยตามกฎหมาย
แล้วทะเบียนเนี่ยคือจังหวัดเพชรบูรณ์นะแต่ทะเบียนเนี่ยเป็นของสุโขทัย
ดังนั้นทางร้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ประการใด

จับฉลากบ้างของราคาถูก

ข้าวสารอะไรอีกบ้างอะนะฮะ
เนี่ยไปเนี่ยระวังให้ดีนะครับ